ตามต่อเรื่องเมื่อวานนี้ที่เราได้นำเสนอข่าวไปหน่อยค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่เสียชีวิตนะคะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
เพื่อนบ้านก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ได้รับบาดเจ็บมากเลย
ก็บอกกับแฟนบอกว่าทำไมไม่พาเขาไปโรงพยาบาล
แล้วแฟนบอกว่าไม่พาไปหรอกปล่อยให้ตาย
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะข่าวนี้แล้วผู้หญิงคนนี้สุดท้ายก็เสียชีวิตจริง
แล้วก็กำลังตามล่าตัวนะคะแฟนนุ่มคนนี้อยู่
ใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ระหว่างที่ไปต่อคิวขอกินขนมจีนฟรีอยู่ค่ะ

ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้แล้วจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดเดี๋ยวคุณผู้ชมตามมานะคะ
สำหรับคดีนี้ที่คุณเมธินีอายุสามสิบสี่ปีนะคะเสียชีวิตนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยพยานเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นแฟนเขาเนี่ยนะคะ
ก็คือเขาพบว่าคุณเมธินีเนี่ยคือมีแผลฟกช้ำนะคะ
แล้วก็มีแผลขนาดใหญ่ใต้คางใกล้หลอดลมนะคะ
เธอเสียชีวิตนะคะพยานบอกว่าวันก่อนเนี่ย
เห็นว่าบาดเจ็บมากก็ถามแฟนว่าทำไมไม่พาไปส่งโรงพยาบาล
แฟนบอกว่าไม่พาไปหรอกปล่อยให้ตายวันรุ่งขึ้นเธอเสียชีวิตจริง
ชุดสืบสวนสนท่าเรือใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะนำหมายสารคุมตัวนายเฉลิม
ได้ที่ชุมชนหัวโค้งห่างจากจุดเกิดเหตุราวหนึ่งกิโลเมตร
ก็รับสารภาพบอกเมื่อวันที่สี่ธันวาคมไปนั่งดื่มเหล้ากับแฟนนี่แหละ
แล้วมีปากเสียงกันระแวงว่าเขาจะไปมีคนอื่น
ก็ตบตีกันตั้งแต่ในร้านแล้วค่ะคุณนัทพงศ์กลับมาที่ห้อง
ก็ตีซ้ำเอาคัตเตอร์กรีดที่หน้าของผู้หญิง
พอสงบอารมณ์แล้วก็ไปนอนกันตื่นขึ้นมาแฟนไม่ตื่น
ก็เลยออกจากห้องไปค่ะ
แล้ว แล้วเราใช้อะไรทำเขาอะ ใช้ใช้ใช้ใช้อะไรปาดคอ ใช้อะไรปาดคอ ทำไมจำไม่ได้เมา ผมจำไม่ได้นะครับ ผมว่าเขาล้มมากกว่าผมดึงขาเขาล้มเข้าไอ้ปากก็ กระแทกลูกบันไดเปล่า เรามีปากเสียงกันไหมพี่ ไม่มีผม
สียใจมากผมรับทุกข้อหมายผมอยากตายด้วย อยากตายด้วย ที่เขาอ้างว่ามีใช้คัตเตอร์นี่จริงไหมครับ ผมจำไม่ได้ แล้วแล้วตอนที่เรายกศพเข้าไปเนี่ยขึ้นไปบนบ้านเนี่ย เขายังไม่ตายเขายังไม่ตาย
เขานอนกับผมทั้งคืนนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ตอนนี้บอกเดี๋ยวพี่ออกไปดูงานก่อน แล้วเขาตายตอนไหน เราเช็คยังไงว่าเขาตายหรือไม่ตายแล้ว ก็เขา
ยังไม่ได้เป็นไรเลยเขายังตัวเขาอ่อนอยู่ ค่ะ

อันนี้คุณผู้ชมค่ะต้องชมตำรวจเลยนะคะ
ที่ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้แล้วนำไปสู่การจับกลุ่มได้เร็วมาก

คือชุดสืบเนี่ยเขาบอกว่า
หลังจากที่ไปตามตรงที่กบดานแล้วไม่เจอเนี่ย
เขาก็ได้เบาะแสมาว่าเดี๋ยวในชุมชนนี้
จะมีคนใจบุญเอาขนมจีนมาแจกชาวบ้าน
เขาก็เชื่อว่านายเฉลิมคนนี้เดี๋ยวต้องหิว
หิวแล้วต้องไปต่อคิวขอกินฟรีตรงนั้น
ก็ไปสังเกตการณ์ตรงนั้นนะคุณนัทพงศ์
แล้วไปจริงเจอจริง
ไปเจอไปขอกินขนมจีนที่เขามาแจกฟรีจริง

ห่างจากจุดรับขนมจีนไม่ไกลกันมากนัก
เนี่ยค่ะรวบตัวได้ในที่สุดนะคะ
ทีมข่าวเนี่ยไปสอบถามชาวบ้านต่อก็ทราบว่า
เฉลิมคนนี้เนี่ยชอบทำร้ายร่างกายแฟนสาวเป็นประจำเลย
แล้วไม่ได้สนใจด้วยนะคะว่ามีคนอื่นอยู่หรือเปล่า

คือโมโหตรงไหนก็ทำร้ายร่างกายตรงนั้น
เขาบอกหลายคนก็รู้สึกเห็นใจที่ฝ่ายหญิงเนี่ยต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ค่ะ มาพูดกันพอพูดพูดไม่เท่าไหร่ ก็จะต่อยกันเพราะว่า

แล้วตำรวจบอกว่าเขาจะพกคัตเตอร์ติดไว้กับตัวตลอดเลยค่ะ
เวลาเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็จะน่ากลัวนะคะ

เพราะว่ากลัวเหตุชุลมุนเตรียมฝากขังในวันพรุ่งนี้ค่ะ